การนี้แต่งตัวก็แปลกพฤติกรรมก็แปลกแล้วก็ก่อเหตุกลางวันแสก
คุณผู้ชมลองดูนะคะ เห็นไหมคะผู้ชายที่ใส่เหมือนโจงกระเบน ครับ
เสื้อผ้าแพร่ค่ะนี่คือผู้ก่อเหตุนะคะไปยืนอยู่
หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นี่ค่ะ เออเจ้าของร้านก็เดินผ่านไปนะ
ใช่ค่ะแล้วกลางวันคือเจ้าของร้านคงไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดว่าเขาจะมาเกาะเหตุอะไรไม่ดีอะเนอ
อาจจะคิดว่าเขาคงมายืนงงงอยู่หน้าร้านเฉย แล้วแต่งตัวอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่ไงแต่เขาหยิบอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แหละแล้วก็วิ่งหนีออกไปเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
นี่นะ นี่แวบเข้าไปในร้านนิดนึงแล้วไปหยิบอะไรก็ไม่รู้
ถ้าเป็นเราก็คงคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเขาจะไปงานอะไรที่ไหนหรือเปล่า
หยิบแล้ววิ่งไปแล้ว ปรากฏมาขโมยของเหรอ
เจ้าของร้านก็วิ่งไล่ตามแล้วก็ตะโกนให้ช่วยคือขโมยของค่ะหยิบของจากในร้านไปค่ะ ซอยประชาอ่า

เดินเข้าไปในร้านนะครับแล้ว มันยืนอยู่หน้าร้านนานแล้วพี่ครับ
พอผมหันหลังมันก็หยิบของแล้วก็วิ่งเลยอ๋อครับ
ขี่มอไซค์ไล่ตามมัน อืม แล้วพี่วางทรัพย์สินของพี่ไว้ตรงไหนครับ
หน้าร้านนะพี่หน้าร้านเลยเหรอพี่ครับอ๋อมันยืนมันยืนมันก็ไม่ไม่อะไรเลย
อยู่ดีก็เดิน มันยืนอยู่มันผมเห็นมันตั้งนานแล้วมันยืนอยู่แล้วมันแบบ
มันทำแกล้งเหมือนแกล้งเป็นบ้าอะไรอย่างนี้
เดินแล้วผมมันหันหลังว่ามันหยิบเลยหยิบแล้วก็วิ่ง
เขาชอบแต่งตัวแบบนี้แหละค่ะชอบใส่ชุดไทยแล้วก็เดินร้องเพลงพื้นบ้าน
อีแซวเพลงแหล่เดินเตร็ดเตร่เป็นประจำจะเห็นบ่อยๆเสาร์อาทิตย์
ครับคือเป็นคนสติไม่สมประกอบอะค่ะแต่คนแถวนั้นก็บอกว่า
ก็เห็นเขาเดินไปมาไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรไม่คิดว่าเขาจะมาก่อเหตุลักษัพ
ผู้เสียหายเขาก็ได้ของกลางคืนแล้วใช่ไหมคะ power bank นะคะเขาก็เลยยกเลิกการแจ้งความดำเนินคดี
เขาสงสารเห็นใจผู้ก่อเหตุแล้วก็ได้ของคืนแล้วไง
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องทำบันทึกอะไรดูประวงประวัติอะไรอะค่ะ
แล้วก็ปล่อยตัวไปเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปบำบัดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
งั้นต้องแจ้งญาติเขาหน่อยนะว่าต้องดูแลหน่อยนะ